กรณีที่เมื่อวานนี้คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์เนี่ยมาเปิดโรงแรมเดวิดนะฮะย่านสุขุมวิทให้นักข่าวเนี่ยเข้าไปคุณชูวิทย์มีกระดานนี้กระดานดาด กระดานกระดาษ นะแล้วก็มีเมจิกสักอันเขียนเขียนเขียนเขียน ใช่อืมค่ะ
เขียนเขียนนู่นเขียนนี่จนกระทั่งมีการเขียนชอช้างและวงกลม
ตอนแรกที่เขียนคือเกี่ยวกับเรื่องของการโกหกนะ
การโกหกไม่เนียนการอะไรต่างนานานะฮะ
และสักพักหนึ่งเขียนชอช้างและวงกลมไว้
นักข่าวก็ถามคุณชูวิทย์ชอช้างคืออะไร
คุณชูวิทย์ก็บอกสมมุตินะมีคนมาขอความช่วยเหลือ
คนชอช้างเนี่ยชอช้างสมมุติชื่อชูวิทย์ละกัน
แต่ตอนหลังซักไปซักมาคุณชูวิทย์บอกแบบนี้บอกว่า
ผมจะเล่าให้ฟังมีนักการเมืองชื่อดัง
เป็นกุญสือให้คนบนเรือทำให้คนบนเรือเนี่ย
มีการโทรไปขอความช่วยเหลือและขอคำแนะนำหลังเกิดเหตุ
จนกลายเป็นคำให้การของทุกคนบนเรือไปในทิศทางเดียวกันว่าแตงโม
ไปปัสสาวะท้ายเรือนี่ฮะกุญสือใครต่างนานานะฮะ
มีชอช้างและผอพึ่งชอช้างเนี่ยเป็นนักการเมือง
คนเดาไปว่าโอ้โหอยู่สมุทรปราการคุณเดาชื่อถูกไหม
เดาถูกสิคะชอช้างน่ะ เดาถูกฮะ
ส่วนพอพึ่งบอกว่าอยู่ในวงการรถหรูด้วย
แล้วก็เป็นนักการเมืองด้วยโอ้โหคุณนึกถึงใครไม่ได้เลย
ทีนี้ครับโอ้โหมีการกล่าวถึงตัวอักษรย่อผอพึ่ง
ทีมข่าวของเรานะคุยกับคุณไผลลิกเมื่อเช้านี้เองครึ่งชั่วโมงเต็ม
ถามคุณไผลลิก พี่ ที่คุณชูวิทย์เผยตัวย่อนั้นมีคนให้คำปรึกษาคุณปอในคดีของคุณแตงโม
เป็นนักการเมืองอยู่ในวงการรถหรูอักษรย่อผอพึ่งเชื่อมโยงช่วยเหลือคนบนเรือ
ใช่พี่หรือเปล่า คุณไผ่ลิกหัวเราะกากเลย หัวเราะขึ้นมาเลย แล้วก็บอกว่า
ผมเนี่ยไม่ได้เป็นกุญสือให้คำปรึกษาใคร ถ้าถามว่าผมรู้จักไหมผมรู้จักกับปอเขานะ
รู้จักกันนานแล้วตั้งแต่เขาขายรถใหม่รู้จักกันมาสิบปีแล้วนักข่าวถามต่อเลย
คำถามต่อเลยว่ามีข่าวว่าแตกคอกันไปแล้วนี่ใช่ไหมแตกคอกันไปนาน
ไม่คบไม่หากันแล้ว คุณไผ่ลิกบอกยังซี้กันอยู่นะฮะยังสนิทกันนะฮะและทีนี้ช่วยเล่าวันเกิดเหตุให้ฟังได้ไหม
สรุปแล้วคุณปอเขาโทรมาคุยกับคุณไผลลิกว่าอะไร
ถ้าคุณไผลลิกไม่ได้ให้คำปรึกษาเนี่ยแล้วคุยอะไรกัน
คุณไผลลิกบอกแบบนี้บอกว่าวันเกิดเหตุเลยนะย้อนกลับไปหน่อยยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
ปโทรมาคุยแต่ผมไม่ได้ให้คำปรึกษานะมันเหมือนการคุยกันธรรมดา
เพราะผมก็อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ปอเนี่ยเล่าให้ฟังตั้งแต่วันแรกเลย
แล้วผมแค่ถามว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงแล้วเขาตกไปได้ยังไง
แล้วเจอแตงโมหรือยังเป็นกำลังใจให้นะ
ผมยืนยันอีกครั้งผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรในการให้คำปรึกษาเลย
แค่เป็นเพื่อนกันแค่รู้จักกับแตงโมและผมเคยไปกินข้าวกันด้วย
คือเขาบอกว่าเคยไปกินข้าวกับคุณตังโม
แล้วคุณไผ่ก็รีบบอกว่าแต่ผมไม่ได้แบบไปกินข้าวแบบอะไรอย่างว่านะ

เหมือนเหมือนกับไม่ได้กินข้าวที่มีความหมายอื่นนัยยะอื่น
ไม่ได้แบบเกี่ยวกับงานเอ็นอะไรแต่ผมไปกินข้าวในลักษณะที่เป็นกลุ่มเพื่อน
ใช่แล้วนักข่าวของเราก็ถามนะบอกคุณไผ่คุณปอเขาเล่าให้ฟังหรือเปล่าว่า
ในคืนที่ไปล่องเรือกันมันเป็นปาร์ตี้หรือมันเป็นอะไรกันแน่
คุณไผ่บอกว่าผมก็ไม่ได้คุยกันลึกขนาดนั้น
ส่วนเรื่องอื่นผมพร้อมที่จะอธิบาย
คุณผู้ชมฟังเสียงคุณภัยไหมอยากฟังไหม
คุณไผลลิกหรือคุณไผ่วันพ้อยเขาเล่าอะไรอีกนะฮะ
คุณคุณซื้อคงไม่ได้เป็นครับผมผมไม่ได้เป็นนายครับ
คงไม่ได้เป็นกุญสือครับแต่ถามว่ารู้จักไหมรู้จักกันครับ อ๋อก็คือ
คือคือพี่ไผ่คือแบบว่า รู้จักกับคุณปออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
รู้จักครับรู้จัก ทำไงอะไรเหมือนเล่าให้ผมฟังอะ
แล้วก็ผมเออดูแล้วกันเนี่ยสิ่งที่เขาพูด
มันเกิดความตั้งคำถามกับสังคมมากก็อยากจะ
สิ่งที่พูดออกมา คนที่พูดออกมาเพื่อที่ทำให้ตัวเองดังขึ้นเนี่ย
หรือเกาะกระแสไปเนี่ยก็ควรจะเคารพ
ในในตัวน้องเขาด้วยนึกออกไหมให้ให้ภาพจำน้องเขาเป็นเรื่องที่ดีเนี่ย
น่าจะดีกว่า นึกออกไหมฮะ แล้วก็เราก็ต้องเคารพในตำรวจด้วยว่าเขาเขาเขาน่าจะทำงานได้อย่างเต็มที่ ค่ะ
มันก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ก็แล้วก็ส่วนถ้าใครผิดอะไรก็ให้พูดความจริงกันไป
เรื่องนี้มันผมว่าดูแล้วมันก็มันต้องมีคนรับผิดอยู่แล้วครับ นะฮะ
คือคุณไผลลิกบอกว่าถ้าจะโยงตัวอักษรย่อเป็นผมเนี่ยก็ได้
คือผมได้คุยกับปอจริงแต่ถ้าจะโยงว่าผมให้คำปรึกษาให้ปอเขาโกหกหรือว่าอะไรเนี่ย
มันไม่ใช่เพราะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลยผมยังบอกปอเลยให้พูดความจริงกันไป
วันที่เกิดเหตุการณ์ซึ่งปอตอนโทรมาก็มีน้ำเสียงที่แบบโอ้โหตกใจ
แล้วก็บอกว่าแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือแล้วก็ตกน้ำแล้วก็ยังหาไม่เจอ
แล้วก็ปอถึงก็บอกว่าโอ้โหผมซวยแน่เลยนะครับ
ทีนี้ไผลลิกก็ให้กำลังใจไปไม่ได้ถามอะไรไปมากกว่านั้น
เพราะตอนนั้นไม่ได้อยากเข้าไปยุ่งมากนักนะครับ
ส่วนตัวก็ยังสงสัยสาเหตุการตกเรือนะ หลังจากเกิดเหตุคือวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมเนี่ย
ขออภัยยี่สิบหกกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับตัวคุณไผลลิกก็ยังโทรไปติงนะ
ใช้คำว่าติงนะโทรไปติงปอบอกว่าจริงต้องอยู่รอจนกว่าจะเจอแตงโมนะ
ในคืนเกิดเหตุเนี่ยนะครับทำไมถึงไม่อยู่รอนี่ไผลลิกเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
เพราะผมก็รู้จักทั้งปอทั้งกระติกและแตงโมนะครับ
ผมก็บอกปอไปแต่ปอบอกว่าตอนนั้นเขาทำอะไร ไม่ถูกเลยเขาตกใจนะครับ
นัดกินข้าวกันระหว่างกลุ่มเพื่อนน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่า
อนอย่าหยิบยกประเด็นทำให้ผู้เสียชีวิตเสื่อมเสียออกมาพูด
เพราะคนตายไปแล้วเขาออกมาเถียงไม่ได้นะครับ
คุณไผลลิกยังเปิดเผยอีกนะฮะว่าหลังเกิดเหตุแล้วเนี่ย
ยังโทรไปให้กำลังใจเบนส์พริกไทยเบ้นเป็นใคร
ก็เป็นภรรยาคุณปอไงคุณนะฮะเพราะว่าคุณไผ่บอกว่า
รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กนะฮะซึ่งเบ้นก็บอกว่านอนไม่หลับ
กับพี่นอนไม่หลับเลยพี่ เลยบอกไปว่าให้ทั้งปอและเบ้นเนี่ย
จับมือให้กำลังใจกันนะครับส่วนคำถามว่าเอ๊ะคุณปอเนี่ย
จะบวชให้แตงโมจริงหรือเปล่านะครับคุณไผ่ลิกก็ยืนยันบอกว่าจริงๆครับ
เขาก็นับถือศาสนาพุทธมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะฮะ
ส่วนที่แต่งงานกับคุณเบ้นตามหลักศาสนาคริสต์เนี่ย
เชื่อว่าคุณเบ้นเป็นคนนับถือศาสนาคริสต
แล้วก็เธออยากให้ทำเป็นแบบนั้น ถ้าถามว่าปตนุพัฒน์จะบวชให้แตงโมไหม
นี่ภัยลิกบอกว่าปตนุพัฒน์เตรียมจะบวชให้แตงโม
ในวันที่ สิบหก มีนาคมนี้ อะเปราะนี้ เคลียร์นะ อ๋อ เคลียร์ ใช่
ที่คุณชูวิทย์บอกว่าผอพึ่งนักการเมืองอยู่ในวงการรถหรูเนี่ย
ให้คำปรึกษากับกลุ่มของปตนุพัฒน์ในการที่จะอ้างเรื่องคดีเนี่ยนะฮะ
คุณไผ่บอกว่าได้คุยแต่ไม่ได้เป็นกุญสือให้คำปรึกษา
อันนี้ชัดเจนนะ ชัดเจนฮะเหลือชอช้างอีกคนคุณ
คุณโทรไปคุยหน่อยสิ เดี๋ยวพยายามพยายามอันดับแรกหาเบอร์ให้ได้ก่อน
เขาบอกว่าชอช้างมักจะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์บ่อย
ขนาดนักข่าวสายการเมืองยังตามไม่ค่อยจะได้เลย

เดี๋ยวรอก่อนถ้าเกิดเราตามได้เราต้องมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ฟังแน่นอนเนี่ยนะคะ
แต่ทีนี้ประเด็นนี้ต้องบอกก่อนคุณผู้ชม
หลังจากที่คุณชูวิทย์ออกมาแฉเผยอักษรย่อเนี่ย
เรื่องนี้ค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
บอกถึงประเด็นนะที่บอกว่าไประบุช่อช้างผอพึ่งเนี่ย
ตัวผบตรยืนยันว่ามันมีแต่ข่าวลือข่าวเล่า
แต่ต่อให้ในโลกโซเชียลเอามาพูดมีคนออกมาแฉ
ตำรวจไม่ได้ทิ้งนะตำรวจก็รับฟังไว้
แล้วถ้าเกิดว่ามันมีมูลหรือว่ามันมีสิ่งที่มันนำไปสู่ข้อได้จริงได้เนี่ย

อันนี้ทางการข่าวนะเพราะว่าพบตรออกมาพูดเรื่องนี้
แต่ก็อาจจะไม่แน่อาจจะไม่ใช่พบตรออกมาพูดเอง
อาจจะเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่สักคนออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ
อันนี้ต้องตรวจสอบให้แน่ชัดกันก่อนนะครับ